ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าการไขปริศนาเรื่องการเสียชีวิตของคุณตาผ่อนหน่อยนะฮะ

คุณตาผ่อนเนี่ยอายุแปดสิบสองปีแกอยู่พระนครศรีอยุธยา

เมื่อวานนี้มีคนไปพบศพแกอยู่ที่บ้านนะเป็นบ้านของญาติที่แกจะมาเยี่ยมญาติ
คือสภาพของศพเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะ
มันมีร่องรอยการกัดแทะแถวแถวศีรษะแถวแขน เนื้อหนังนี่หมดละเหลือแต่กระดูก

ก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาผ่อน
ที่บ้านหลังนี้เลี้ยงสุนัขเอาไว้สิบสองตัว

เป็นไปได้ไหมว่าสุนัขรุมกัดแกจนแกตาย
เนี่ยเหรอหน้าตาแบบนี้เหรอคะลุมกัดเจ้าของเหรอ?
แต่หลายคนก็ไม่เชื่อ หรือแกเป็นลมเป็นแรง
เสียชีวิตไปก่อนวูบไปก่อน แล้วหมามันหิว ค่ะ
มันก็เลยมากัดแทะเนื้อหรือเปล่า

แกไม่ใช่เจ้าของแกมาเยี่ยมญาติ เป็นบ้านญาติ อ๋อแกมาเยี่ยมญาติ แต่
แต่ก็ เออ หรือสัตว์อย่างอื่น กินคนเหรอ

ตอนที่กู้ภัยไปนำศพคุณตาแกลงมาจากบ้าน

คุณตาผ่อนร่วมวงอายุแปดสิบสองปี
นี่เป็นบ้านพักในพื้นที่ตะบนไม้ตราอำเภอบางไซ

นี่ตอนที่ช่วยกันลำเลียงศพแกลงมานะครับ
ช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้
ใบหน้าของคุณตาผ่อนเนี่ยมีร่องรอยฉีกขาดเป็นแผลชะกัน
ถึงขั้นเนื้อหลุดลุ้ยจนถึงกระโหลกศีรษะนะครับ
แขนซ้ายก็ฉีกขาดเป็นแผลชะกันเหมือนกัน

ที่บ้านหลังนี้เลี้ยงสุนัขเอาไว้สิบสองตัว
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ระบุนะครับ
ว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนสัตว์ชนิดใด ที่มากัดแทะ
คุณตาผ่อนแกต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วต้องดูด้วยว่าถูกกัดก่อนจะเสียชีวิต
หรือเสียชีวิตแล้วถึงถูกกัดแทะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งในวันนี้นะครับ
ได้คุยกับหลานชายของคุณตานะฮะ ชื่อคุณทวี มาเจอศพคนแรกด้วย
คุณทวีเนี่ยบอกว่าสายเมื่อวานนี้มีหลานพาคุณตาผ่อนมาส่งที่บ้านหลังนี้
เพื่อมาเยี่ยมแม่ของคุณทวีซึ่งป่วยติดเตียงอยู่
ก็เป็นญาติกับคุณตาผ่อนนี่แหละปกติแกก็จะมานะหลานมาส่ง
พอแกลงรถหลาน แกก็จะใช้วิธีแบบถัดลากถูตัวเองเนี่ย
บันไดขึ้นไปบนบ้าน ก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกครั้ง
เรื่องที่คิดว่าคุณตาจะถูกสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านรุมกัด
หรือทำร้ายจนแกเสียชีวิตคุณทวีเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะคุณตาแกเนี่ยแม้ต้องถัดขึ้นบ้านแต่เรี่ยวแรงแกยังดี
แขนแกก็ยังดี ถ้าสุนัขจะมากัดจะมาทำร้ายแก ค่ะ
ต้องตีหรือว่าต้องไล่สุนัขได้ แล้วสุนัขทั้งหมดเนี่ย
ก็เป็นสุนัขที่ไม่ได้ดุร้ายด้วยไม่เคยกัดใคร
แล้วก็คุ้นกับคุณตาผ่อนดีจึงเชื่อว่าไม่กัดคุณตาผ่อนแน่
คาดว่าคุณตาน่าจะเป็นลมแล้วก็นอนวูบหมดสติหรือเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
แต่อะไรจะมากัดแทะเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกัน
อย่างน้อยพี่ก็ต้องโดนกัดแล้วถูกไหมถ้ามาดูเนี่ยตัวบนบ้านเมื่อคืน ใช่ที่เห่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ ตัวนี้อะไรนะพี่นะ ตัวไหนพี่ตัวไหน ตัวเนี้ยนะ หรือจะมีหนึ่งในสิบสองตัวหรือว่าจะกี่ตัวก็แล้วแต่มันจะหิว
แต่มันจะหิวขนาดกัดแทะคุณตาเลยเหรอ
อยู่ เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้สักสิบ
โมงเช้าอยู่ที่บ้านก็เห็นหลานคุณตาผ่อนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาส่งคุณตาที่บ้าน
พอคุณตาลงจักรยานยนต์ของหลานตาก็ใช้วิธีไถถัดตัวเพื่อขึ้นไปบนบ้าน
ก็ยังเห็นสุนัขเนี่ยมันวิ่งมาหาคุณตาด้วยความดีใจนะไม่ได้ว่าดุหรือว่าเห่าอะไร
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มองอะไรมาที่บ้านหลังนี้อีก จนมารู้ข่าวช่วงเย็น
นั่นแหละ ว่ามาเจอศพคุณตา หมาบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเขามีอยู่สิบสองตัวเพื่อนบ้าน
ยืนยันว่าปกติมันก็แค่เห่าไม่เคยกัดไม่เคยทำร้ายใคร ขนาดมันออกลูกมาลูกตัวเล็ก
เนี่ยเพื่อนบ้านยังเข้าไปเล่นกับลูกหมาเนี่ย หมามันยังไม่กัดเลย นะเลยเชื่อว่าคุณตาเนี่ย
คงไม่ได้ถูกหมากัดตาย อาจจะเป็นลมก่อนแล้ววูบไปก่อน อ่านี่เห็นไหม พอเป็นลมแล้ว
วูบไปไม่รู้ว่าอาจจะมีตัวไหนมากัดมาแทะก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นสัตว์อย่างอื่น
ก็ได้
หมาใช่ใช่ แต่เรื่องที่ว่าหมาจะกัดกัดก่อนเนี่ยดูมาแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ใช่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ลงพื้นที่มาดูสุนัขที่บ้านหลังเกิดเหตุว่ามีกี่ตัว
ก่อนอื่นนอกจากหาสาเหตุเรื่องของคุณตาที่ศพถูกกัดแทะแล้วเนี่ย
ก็ต้องตรวจหาเชื้อพิษสุนัขมากของสุนัขทุกตัวด้วยนะครับ
ส่วนสพบังไซบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ศพของคุณตาพบว่าใบหน้ากับแขนข้างซ้ายมีรอยถูกกัดแทะจนถึงกระดูก
แต่ที่บ้านไม่มีร่องรอยการต่อสู้ที่ศพก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ถูกทำร้ายอะไรนะครับ
ทีนี้จะเป็นสัตว์ประเภทไหนกัดแทะคุณตาตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้
ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมาก่อน